สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
เอาละสิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ
กลับมาสนุกสนานกับเราสองคนเหมือนเดิมน้องใบตองยิ่งคึกยิ่งสนุกนะจะบอกให้
ให้เกียรติทรงผมดิฉันวันนี้คุณผู้ชมบอกว่าดิฉันเหมือนนางเอกมนรักลูกทุ่งเลย

นางเอกเนอะนึกว่านางเอกตัวเมีย

เต้นก็เต้นเฉพาะตัวหัวเก็บเอาไว้ให้ถึงกลางคืน

ช่วงนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปทานผลไม้
ที่จะนำเสนอนี่ต้องลูกโตผลใหญ่แตงโม
ผลใหญ่แล้วก็เก็บเอาไว้อยู่ในตู้เย็น
พาไปทานแตงโมแตงโมที่ผมจะพาไปทานไม่ธรรมดานะครับ

จะไปติดตามกันหน่อยครับ นี่ ค่ะ

รวมตัวกันที่นี่นะครับแล้วก็คัดแยกแตงโมกัน
เป็นเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมนะครับช่วยกันลงแรงเก็บเกี่ยวผลผลิต
แล้วก็ไปส่งยังจุดรวมสินค้าของ
หมู่บ้านทุ่งอ่าวหมู่สามตำบลศรีวิชัย
อำเภอภูพินจังหวัดสุราธานีครับ
พอมารวมกันปุ๊บนี่เห็นไหมตามภาพ
ป๊าบให้รู้เลยว่าแตงโมผลนี้
มาจากของใครสวนที่ไหนพาโชว์ให้ดูแดงแจ๋ขนาดนี้
โอ้โหคิดดูแล้วกันจะหวานขนาดไหน

แสดงว่าผ่านการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีวิชัยเป็นที่เรียบร้อย
ปลอดสารพิษแน่นอน
วิธีการน้องใบตองก็คือใช้แอปพลิเคชันไลน์นี่แหละครับ
ก็จะพบว่ามีใบประกาศแล้วก็รูปของเจ้าของสวนอยู่ด้วย
ตามแบบนี้เลยสแกนไปปั๊บกดโอเคนะจ๊ะ
เป็นเพื่อนกันแล้วก็เข้าไปดูก็แล้วจะบอกที่มาที่ไป
ใบรับรองก็มีหน้าตาเจ้าของสวน

ถือแตงโมโชว์ให้เห็นเลยนะครับว่า
ได้รับการการันตีทั้งความอร่อยแล้วก็สุขภาพ
ทานเข้าไปดีต่อสุขภาพแน่นอนน้องเขากินให้ดูนี่

เป็นแตงโมแท้ปลอมไม่ได้
แล้วก็เกษตรกรที่นั่นเขาก็ยินดีนะที่ทำแบบนี้
เพราะว่ามันช่วยให้เขาสามารถการันตีสินค้าได้ด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบบอย่าง
เกษตรกรเข้มแข็งที่รวมตัวกัน

ช่วยกันปลูกช่วยกันเก็บ
แล้วก็ช่วยกันการันตีสินค้าสร้างรายได้
สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว

ก็สแกนเอาไว้จะได้รู้ไงว่าแตงโมมันมาจากสวนนี้

เรื่องราวของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูวิถีของเกษตรกรชาวอีสานกันหน่อยช่วงนี้
แม้รายได้ดีเหลือเกินเพราะเขาพากันไปนี่คุณทำตาม

ช่วงนี้เกษตรกรชาวอีสานเนี่ยเขามีรายได้เสริมจากการแห่ไข่มดแดงค่ะคุณผู้ชม

เป็นวิถีชีวิตของเกษตรกรภาคอีสานนะครับ

ก็จะใช้เวลาว่างช่วงนี้แหละมาทำอาชีพเสริม

อย่างเช่นครอบครัวของนายพินิษฐ์เอกบุตรอายุห้าสิบสองปีนี่แหละค่ะ
เป็นชาวนาในพื้นที่บ้านประโดก
อยู่หมู่หนึ่งตำบลหมื่นวัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ใช้ช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนาไปแห่ไข่มดแดง
ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแรง
มดแดงกำลังเริ่มที่จะออกไข่
จึงเป็นโอกาสดีที่จะหารายได้เสริมให้กับครอบครัวแบบนี้

ก็จะมีไม้ไผ่ยาวประมาณสิบเมตร
ผูกถุงปุ๋ยไว้จะมีถุงปุ๋ยผูกไว้ที่ปลายไม้

แล้วก็แห่พอพบรังมดแดง
ก็จะไปไม้แห่เข้าไปในรางกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้ง
ใช่แล้วไข่หล่นปุ๊บลงในถุงปุ๋ย
ดีครับแล้วก็เอามดแดงหล่นใส่หัวแทน
อย่าสิเขาต้องมีวิธี
นี่คุณหลังจากที่ได้ตัวทั้งมดแดงแล้วก็ไข่ลงมา
ต้องนำมาเทใส่กระด้งแบบนี้ก่อน
แล้วก็เทแป้งมันที่ขาวที่เราเห็นคือแป้งมัน
เทลงไปเพื่อที่จะไม่ให้มดแดงคาบไข่ออกไป
ก่อนที่เราจะมาคัดเอาตัวมดแดงออก

เห็นแล้วก็บอกว่าขนลุกเหมือนกันนะคุณนะ
มดแดงเยอะคือถ้าตกใส่หัวเนี่ยได้เรื่องเลยอะ
เป็นเรื่องแน่นอนเพราะว่าเห็นมันเยอะขนาดนี้

ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแห่ไข่มดแดงเท่านั้น
คุณพี่พินิษฐ์บอกว่ามดแดงจะวางไข่
ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนของทุกปี
โดยช่วงนี้คือถือว่าเป็นระยะแรกค่ะ
มดแดงก็เลยยังมีไม่มากเท่าไหร่
หาได้วันหนึ่งประมาณสามกิโลกรัมเท่านั้น
เฉลี่ยนะรังละสามขีดเอง
โอ้ราคาขายก็เลยค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะคะ

จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาท

จะเป็นกิโลกรัมละหกร้อยบาททันที

เห็นไหมล่ะเป็นการสร้างรายได้เสริมในช่วงที่
หลังจากทำนาเก็บเกี่ยวกันเสร็จสิ้น
มาดูเมนูที่ทำจากไข่มดแดงกันบ้างนะคะ

นี่แกงผักหวานไข่มดแดง

เออยำไข่มดแดงอะไรอย่างนี้แต่ละเมนูนะ
โอ้ยซีซัดน้ำลายไหลกันไปคุณค่ะ

ห่อหมกไข่มดแดงคุณเคยกินไหม?

ใช่ห่อหมกไข่มดแดงเนี่ยค่ะ
โอ้โหอันนี้ใส่ผักชีลาวลงไปด้วย

และอันนี้ก็อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตขายดีมาก
ไข่เจียวใส่ไข่มดแดง
แต่ความที่ว่ารสชาติของมันช่วยเพิ่มช่วยเพิ่มแบบรสชาติให้กับไข่เจียว

ถูกต้องแล้วนะคะหารับประทานยากด้วย
มีราคาสูงด้วยเชื่อว่าหลายคนชอบนะ
เมนูที่ชื่นชอบจะต้องมีอีกหนึ่งเมนูก็คือไข่มดแดงนี่แหละ
เพราะว่ามันหายากราคาแพงและที่สำคัญอร่อยมีโปรตีนด้วย
ใช่แล้วล่ะครับชอบทานมากเลย
แกงอะไรนะที่เขาใส่ใส่มดแดงลงไปด้วยผักหวานไข่มดแดงใช่ไหมโอ้โหนี่

แต่ถ้าคนที่เขาชอบแล้วยังไงก็ซื้อ

มดแดงเนี่ยก็น่าจะมียาวไปจนถึงช่วงประมาณเดือนเมษายน
นี่แหละก็ลองหาซื้อกันมาทานได้นะจ๊ะ
ครับเอาละช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปที่
จังหวัดสุพรรณบุรี ไปดูวิถีชีวิต ไปทำอะไรจ๊ะไอ้หมา
ไปดูวิถีชีวิตแล้วก็เมนูเด็ดนะครับของชาวไทยทรงดำ แหมเสียงคนนี้ได้นะ เดี๋ยวจะไปดูกันหน่อยนะครับแล้วก็มี จ้า
ด้วยวิถีชีวิตของเขาเป็นอย่างไร

เรามาทำความรู้จักกับที่นี่กันสักหน่อยค่ะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ของตำบลดอนมะนาว
มีเชื้อสายไทยทรงดำหรือลาวทรง
ซึ่งพวกเขามีประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของตัวเอง
และยังเก็บรักษาไว้มาถึงปัจจุบัน
แม้แต่การแต่งกายก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะคะ
ดูสิคะแม่แต่งชุดสวยกันทุกคนเลย
ผู้หญิงชาวไทยทรงดำจะใส่เสื้อก้อม
เป็นเสื้อที่ทอด้วยผ้าไฟสีดำ

แม่กำลังฟ้อนรำอย่างสนุกสนานเลยนะจ๊ะ
น่ารักอ่อนช้อยกันจริงๆ
เอาซ้ายนิด ขวาหน่อย โอ้โหเป็นตาฮักแท้
เอาล่ะค่ะชมวัฒนธรรมการเป็นอยู่ไปแล้ว
มาดูวัฒนธรรมด้านอาหารการกินกันบ้าง
ขอบอกเลยค่ะว่าอาหารพื้นบ้านไทยทรงดำแท้
หาทานยากหลายเมนู
ต้องใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นมาทำเท่านั้น
ซึ่งมีรสชาติความอร่อยที่เป็นเสน่ห์ไม่เหมือนใคร
มาเริ่มที่เมนูแรกที่เหมือนจะธรรมดา
แต่รสชาติไม่ธรรมดา

ใช่แล้วค่ะเจ้าอบอบเนี่ยแหละ
คือวัตถุดิบสำคัญของเมนูกบโอ

เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันดีกว่า
หลังจากที่ล้างกบสะอาดเอาเครื่องในออกหมดแล้ว
จากนั้นก็แบ่งกบตัวที่จะเอาไว้สำหรับยัดไส้
และมาเริ่มลงมือสับกบสำหรับนำไปยัดเลยจ้า
สับจนละเอียดแล้วก็นำผัดกับเครื่องพริกแกง
ทั้งหอมแดงกระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดและใบกระเพราค่ะ
จนหอมได้ที่จนออกมาเป็นแบบนี้
นำมายัดใส่ตัวกบที่เตรียมไว้
ยัดทั้งทางท้องและทางปากให้พองพองแล้วก็พองแบบนี้
เมื่อพอใจแล้วก็นำลงไปย่างบนไฟอ่อน
เคล็ดลับอยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าใช้ไฟแรงเกินไประวังกบไม่อดกินไม่รู้ด้วยนะคะ
เมนูปิ้งย่างผ่านไปแล้ว

น้ำพริกสูตรแซ่บตามแบบฉบับของชาวไทยทรงดำ
มาดูกันหน่อยสิว่าที่มาของคำว่าแซ่บเนี่ยมีอะไรบ้าง
อะ พริกแห้ง มะแข่น หอมแดง กระเทียม
นำแต่ละอย่างไปคั่วแล้วนำมาตำรวมกัน
เพิ่มรสหวานด้วยน้ำตาลปี๊บตัดด้วยน้ำมะขามเปียก
เมื่อตำจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็จะได้น้ำพริกเอือดด้าน
รสชาติเปรี้ยวกำลังดีหวานกำลังโดน
ทานคู่กับปลาย่างโอ้โห
แซ่บอย่าบอกใครเลยค่ะ
โอ้โหแต่ละเมนูเดี๋ยว

เห็นน้องใบตองบอกว่าที่มาที่ไปของชื่อกบโอนี่ก็มีเหมือนกัน
จริงคือกบเนี่ยตอนแรกก็เป็นเมนูกบธรรมดา
แต่พอเอาไปย่างโอ้ร้อน
นี่คือที่มาที่ไปของคำว่ากบโอใช่ไหม

นะจริงเป็นเมนูชื่อของเขาอยู่แล้ว
โอ๊ยร้อน

ไปลองทานกันได้นะครับเมนูแบบนี้

ต้องแล้วนี่ก็ใกล้จะเย็นแล้วนะ
หลายคนก็หิวแล้วดูรายการของเรานะ

แล้วก็มีก้อยไข่มดแดงน่าทานมาก

ส่งข้อความหน้าจอช่อง สามสิบสอง นะคะ
คุณบลูจีนแอดแล้ว

กันได้นะครับแล้วก็บอกกันหน่อยแล้วกันว่าช่วงเย็นนี้อยากไปทานอะไร
เดี๋ยวเราสองคนจะตามไปทานด้วย ไปทานด้วยแต่ว่าคุณผู้ชมเลี้ยงนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ยังไม่หมด
ใครอยากรวยเอามามาฟังทางนี้เพราะว่ามีหนุ่มโคราชคนหนึ่ง
เขามีไอเดียในการที่จะปลูกมะขามป้อมแต่มะขามป้อมเนี่ยไม่ใช่มะขามป้อมธรรมดา
เพราะเป็นมะขามป้อมยักษ์ใหญ่แล้วก็ให้รายได้ดีปีหนึ่งเป็นหลักล้านเลยคุณ
โอ้โหนี่เป็นพวงอย่างกับพวงองุ่นเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่ลูกมะนาวนะที่เห็นนี่นะ
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ลำไยไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะคุณมันคือมะขามป้อมขนาดยักษ์เลย นึกว่าลูกมะนาวนะ
เป็นของหนุ่มโคราชวัย ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น อายุ ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นเจ้าของสวนมะขามป้อมแล้ว
อยู่ที่บ้านโคกหินช้างตำบลสาหร่ายอำเภอชุมพวงนะคะซึ่งก็ได้มีการทดลองหาต้นจากในป่ามาปลูกบนพื้นดินที่แห้งแล้ง
มากเลยค่ะออกผลผลิตมาเท่าไหร่ก็ขายเรียบขายหมดเลย
โดยลูกหนึ่งนะคะจะมีน้ำหนักประมาณครึ่งขีด อืม
ลูกเดียวนะครึ่งขีดนี่คือหนักมาก
ลำต้นเขาจะค่อนข้างเตี้ยหน่อย
ให้ผลที่ดกมากเลยถ้าดูจากภาพนะคุณผู้ชม
ก็เลยตั้งชื่อว่าแป้นไซโยกนะคะ
อกจากนี้ก็ยังมีพันแป้นสีทอง
พันธุ์บุหงาพันธุ์สร้อยระยะที่ให้ผลดกออกตลอดทั้งปี
ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวที่ผ่านมา
สามารถเก็บเกี่ยวขายแบบเหมาสวนนะ

ขายในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท
โอ้โหขายกันเป็นล้านเลยเหรอมะขามป้อมเนี่ยนะ
ใช่คือขายแบบเหมาสวนเนี่ยนะคะ
แล้วก็ขายกิ่งพันธุ์ได้อีกประมาณเจ็ดแสนบาทนะคุณ
จากการลงทุนปลูกครั้งแรกที่ใช้เงินเพียงสองแสนบาทเท่านั้น
รายได้ดีขนาดนี้นะคุณค่ะ
ใครสนใจอยากได้อยากทำเนี่ยโอ้โหต้องลองเลย
ศึกษาพัฒนากันดูได้นะคะ

ผู้ที่สนใจจะซื้อพันธุ์มะขามป้อมยักษ
ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ของนายวัชรพลสอนแสงเจ้าของสวนนะคะ
มีให้สองเบอร์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เก้า สาม และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า คุณผู้ชม

เหมือนลูกมะนาวอะใหญ่มาก
หัวผมก็จะโนใหญ่กว่าเจ้าลูก

แต่ว่ามะขามป้อมเนี่ยมันมีประโยชน์มีวิตามินซีสูงด้วยถูกต้องแล้วนะคะ
แล้วก็สามารถนำมาทำเป็นแบบยาอมอะไรอย่างนี้ก็ชุ่มคอได้
คอและที่สำคัญถ้าทานมะขามป้อมลูกสดแบบนี้โอ้โห
ช่วยระบายดีเลยทีเดียว

ระบายของเสียออกจากร่างกายนี่แหละ
ปลูกแล้วยังสร้างรายได้ได้ดีอีกด้วยคุณ

ส่งมาเยอะมากจริงในช่วงเย็นอยากจะไปทานอะไร

หมานี่ไงหมากะทุ

เพราะว่าดูเมนูบาร์บี้
ตุ๊กตาแจ่วฮอนกันไปน่าทาน

ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าไหม

บอกเลยว่าพลาดไม่ได้กับ
ลีลาส้มตำ

ของชาวศรีรุ้งจังหวัดเลยนะคุณนะ

พาไปดูตลอดขำกันหน่อย
สุดยอดลีลาการแกว่งแอก

แบบนี้ เดี๋ยวมาติดตามในช่วงหน้าครับ